เกิดเหตุอาคารที่กำลังก่อสร้างเนี่ยพังถล่มลงมานะคะ
ทำให้แผ่นปูนซีเมนขนาดใหญ่มันร่วงลงมา
แล้วก็ไปทับคนงานเก้าคนด้วยกัน

แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
คนยังคงติดอยู่ใต้ซากปูนเนี่ยเห็นไหมแผ่นปูนใหญ่อะค่ะ
ซึ่งคาดว่า สองในเจ็ดคนน่าจะเสียชีวิตแล้ว
ส่วนห้าคนตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมนะคะ
เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนที่จังหวัดภูเก็ต
ก็ต้องลงไปช่วยเหลือกันแบบนี้ค่ะ

โดยเฉพาะชุดปฏิบัติการฉุกเฉินโรงพยาบาลทะลาง
โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ
นำกำลังเครื่องจักรเข้าไปช่วยเหลือ
คนที่ติดอยู่ใต้ซากปูนเนี่ยค่ะ
ที่เกิดเหตุคุณผู้ชมเป็นอาคารสำนักงาน
ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
พบแผ่นปูนขนาดใหญ่เป็นปูนซีเมนเนี่ยนะคะ
ซุดตัวลงมาทับคนงานที่กำลังทำงานอยู่ด้านล่าง
ก็เลยทำให้คนงานถูกทับทั้งหมดเก้าราย
แต่ว่าเพื่อนร่วมงานช่วยมาได้สองราย
อีกเจ็ดรายที่เหลือตอนนี้ยังคงถูกทับอยู่ใต้ซากปูน
ตอนนี้สองรายที่ช่วยออกมาได้เป็นชายไทยหนึ่งรายนะคะ
แล้วก็ชาวพม่าหนึ่งรายถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล
อาการล่าสุดปลอดภัยแล้วค่ะ
รายที่ยังถูกทับอยู่ใต้ซากปูน
ตามรายงานข่าวมีบางรายเนี่ยอวัยวะโผล่ออกมานะคะ
เช่นแขนเช่นขาคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วเนี่ย
เสียชีวิตแล้วสองรายส่วนอีกห้ารายยังไม่ทราบชะตากรรมนะคะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปภเขตสิบแปดกู้ภัย
นำกำลังเสริมเข้าไปพร้อมอุปกรณ์เสริมเข้าไปค่ะ
ไปช่วยนะคะเช่นเลื่อยยนต์เครื่องอุปกรณ์ตัดทาง
ไปเจาะแผ่นปูนช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ใต้ซาก
คือการทำงานก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ
เพื่อไม่ให้คนที่ติดอยู่ใต้ซากได้รับอันตราย
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจะพยายามอย่างเต็มที่ค่ะ
ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน
แล้วก็ติดตามตัววิศวกรคนที่คุมงานมาสอบปากคำ
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะ
ก็ภาวนานะคะว่าขอให้คนที่เหลือที่ติดอยู่ใต้ซากเนี่ย